อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ยังคงน่ากังวลแล้วก็น่าเป็นห่วง

ล่าสุดทำให้ตอนนี้กรมชลประธานมีการสูบน้ำจากแม่น้ำโขง
ลงสู่ห้วยในอำเภอโพนพิสัย
เพื่อเป็นการบรรเทาใบแรงให้กับประชาชนเกษตรกรในเบื้องต้น
ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สี่เครื่อง
ที่กำลังสูบน้ำจากแม่น้ำโขง
บริเวณปากห้วยหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
คือสถานีสูบน้ำชั่วคราวของโครงการบรรเทาภัยแรงปี สองพันห้าร้อย
ราศดรตามนโยบายรัฐบาล
โดยการก่อสร้างสถานีสูบน้ำชั่วคราวจำนวนสองแห่ง
ดำเนินการโดยกรมชลประธาน

สามารถสูบน้ำได้วันละ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตร
สูบได้เครื่องละสามลูกบาทเมตรต่อวินาที
รวมทั้งหมดทำงาน สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน

คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม
ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปีนี้
การทำงานของพื้นที่แก้ภัยแรงสถานีสูบน้ำชั่วคราวห้วยหลวง

มายังบริเวณสถานีสูบน้ำชั่วคราวแห่งที่หนึ่งบ้านดอนคง
จากนั้นปล่อยน้ำไปตามลำน้ำห้วยหลวง

บริเวณสถานีสูบน้ำชั่วคราวแห่งที่สองบ้านจุมพล
ตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัย
หน้าประตูระบายน้ำห้วยหลวง
หลังจากนั้นก็จะเปิดประตูระบายน้ำ

ที่พาดผ่านอำเภอโพนพิสัยกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
โดยมีสถานีสูบน้ำย่อยอีก แปด สถานีของ สาม ตำบล

คือตำบลวัดหลวงนาหนังและชุมช้าง
เพื่อคอยรับน้ำส่งไปยังพื้นที่เกษตรของชาวบ้าน
ผ่านคลองส่งน้ำชลประธานสาขาย่อย

โครงการนี้สามารถส่งน้ำให้พื้นที่ชลประธาน
เพื่อทำการเกษตรในพื้นที่ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่
บรรเทาภัยแล้งได้ทั้งจังหวัดหนองคายและอุดรธานี
อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มปริมาณต้นทุน
สนับสนุนการผลิตประปาเพื่อการอุปโภคบริโภค
ในเขตจังหวัดน้องคายและอุดรธานี
ได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ในการสูบในครั้งนี้นะครับเราติดตั้งเครื่อง
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสี่เครื่องนะครับ
ก็เป็น สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ก็เป็นปริมาณน้ำที่น้อยมากนะครับ
ก็ไม่ไม่มีผลต่อระดับน้ำโขงแต่อย่างใดครับ

ยังได้ศึกษาโครงการพัฒนาการใช้น้ำโขง
เพื่อบรรเทาภัยแรงในพื้นที่รุ่มน้ำข้างเคียง
โครงการพัฒนาการใช้น้ำโขงห้วยหลวงลุ่มน้ำสงคราม
และโครงการผันน้ำหนองหานกุมภาวะปี
อ่างเก็บน้ำลำเปล่าน้ำพอง อ่างเก็บน้ำอุบลรัฐ
ซึ่งจะสูบน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาใช้ประโยชน์
อัตราสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
สามารถเติมน้ำปริมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
อ่างเก็บน้ำต่างเพื่อส่งน้ำตามฝ่ายและคูคลองได้
พื้นที่ช่วยภัยแรงสถานีสูบน้ำชั่วคราวห้วยหลวง
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการแก้ภัยแรงตามรุ่มน้ำโขง
ที่มีการจัดการระบบบริหารการจัดการน้ำเป็นอย่างดี
ช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่ชนรับประทาน
สามารถที่จะต่อสู้กับภัยแรงที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน